คุณผู้ชมคะจะทำการเกษตรหรือว่าจะทำอะไรระยะนี้
ก็ต้องมีการตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศแน่นอนนะคะ
ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากที่สุดเลยแหละ

หย่อมความกดอากาศต่ำมันเบาบางถูกไหมคะ
เนื่องจากว่าความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน
ก็เลยทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อน
ประกอบกับมีแนวลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้าหากัน
ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลาง
แล้วก็ภาคเหนือตอนล่างก็เลยเหล่านี้แหละส่งผลทำให้
ประเทศไทยตอนบนนะคะยังคงมีฝนฟ้าขนอง
แล้วก็มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นท่านฟังเราอยู่
ก็เตรียมตัวเตรียมความพร้อมให้ดีนะคะระมัดระวังกันด้วย

ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ก็คือหกโมงเช้า
เรื่อยไปจนถึงหกโมงเช้าในวันพรุ่งนี้กันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ
โดยจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่
และมีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดน่าน
อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์แล้วก็พิจิตร
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ
อากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่
แล้วก็มีลมกระโชกแรงส่วนมากบริเวณที่นี่ค่ะจังหวัดเลย
น้องคายหนองบัวลำพูอุดรธานีนะคะ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ
ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วก็ประมาณ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
อากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่
ฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่ง
ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลบบุรีแล้วก็สระบุรีนะคะ
อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส

ก็เตรียมรับมือเรื่องของสภาพอากาศที่ร้อนด้วยค่ะ
อากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรงนะคะ
ส่วนมากก็จะอยู่ที่บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีนะคะ
อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ
ต่อเนื่องเลยนะคะเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ
อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ
นอกจากนี้ค่ะมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะคะที่จังหวัดกระบี่ตรังแล้วก็สตูล
อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบแปด องศาเซลเซียสร้อนเหมือนกัน
อากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะกับมีฝนบางแห่งนะคะ
จะมีอยู่ที่กรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดในแถบปริมณฑล
อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส

วันนี้อากาศร้อนเหมือนกันก็ต้องเตรียมรับมือกันด้วยนะคะ
ร้อนเกือบทั่วถึงทั้งประเทศเลยนะคะ

แล้วก็การเตรียมร่างกายเนี่ยมันสู้โควิดได้ด้วยนะคะ